สัปดาห์นี้วางแผนการลงทุนต้องปรับกลยุทธ์อย่างไร
เรามีคำแนะนำมาให้คุณผู้ชมติดตามกันเหมือนเคย
เช้าวันนี้ครับเราพูดคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์
และคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชคนะครับผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้

นะครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านเชิญครับ

ต่อเนื่องมาจากหลายสัปดาห์นะครับพี่นิดในเรื่องของ
รอบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะในบ้านเรานะครับ
ก็แข็งกันเป็นภูมิภาคเลย
แล้วก็ในส่วนที่แข็งมากที่สุดเลยก็คงจะเป็น
ในช่วงนี้ที่ค่าเงินบาทรู้สึกว่าจะแข็งค่าเป็นพิเศษ
ครับก็ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งค่าขึ้นเนี่ย
โดยหลักๆเลยนะ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยครับ
ในส่วนของนักลงทุนต่างๆ
ที่เคยมองในส่วนของสหรัฐ
ที่บอกว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็ว
เศรษฐกิจจะร้อนแรง ประธานาธิบดีเนี่ย ปรากฏว่า
เป็นคนสมัยใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลง
มีการ ปฏิรูปหลายอย่าง นะครับ รวดเร็วครับ

โอ้โอบามาแคร์จะไม่เอาแล้ว
ก็ปรากฏว่าก็ยังต้องรับอยู่นะครับ

ในเรื่องการเมืองเองก็ร้อนแรงพอสมควรเหมือนกัน

ในการเลือกตั้งของอเมริกาในครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
อเมริกาได้รับการแทรกแซงจากรัสเซียหรือเปล่า

เขามองว่าถ้าตราบใดเนี่ย
การเมืองของเขาเนี่ยถูกแทรกแซง

โอ้โหวันนี้มันเสียศักดิ์ศรีนะ เสียศักดิ์

ก็สัปดาห์นี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นบริเวณบริวารของทางโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ย
ก็ต้องให้ปากคำกับทางวุฒิสมาชิกนะครับ

ตั้งแต่ประธานาธิบดีทรัมป์เข้ามารับตำแหน่ง โอ้ใช่
แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเม็ดเงินต่างจะไหลกลับไปทางฝั่งยูโรฝั่งยุโรปกัน
ทำให้ยุโรปเองค่าเงินแข็งค่าขึ้น
ใช่ อันนี้เนี่ยทำไมกลับทำให้ยุโรปค่าเงินเขาแข็งขึ้นนะ
เขาอัดฉีดเงินเข้ามา ยาวนาน อืม

ตอนนี้เนี่ยก็ถึงภาวะที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้ว นะครับอืม

ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเงินที่มันอยู่ในระบบนานเกินไปเนี่ยไม่ดี
ไม่ดี ผ่องออกมาหน่อย นะครับเขาจะพยายาม อ่า
แต่ในขณะเดียวกันยุโรปเนี่ยตัวเลขจริงๆของเศรษฐกิจก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับ ครับ
แต่ว่าการที่จะดึงเม็ดเงินออกจากระบบเนี่ย ของธนาคารกลางยุโรปเนี่ยเขาช้ากว่า อืม อ๋อ
ฉะนั้น เม็ดเงินที่มองในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนการลงทุนในอะไรก็ดี
เขารู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยนโยบายทางด้านการเงิน ของทางยุโรปดูเหมือนจะเป็นมิตรกว่านะ ครับ

ฉะนั้นก็เริ่มที่จะเริ่มไหลกลับบ้าง

ตอนนี้เราเริ่มเห็นคือค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง
ครับ ค่าเงินบาทแข็งค่า อย่างนี้นี่ผู้ประกอบการควรปรับตัวยังไงครับพี่นิด
ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเวลาค่าเงินเนี่ยมันอ่อนค่าหรือแข็งค่าอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันกระทบเหมือนกัน
ถ้าดูในกรณีปัจจุบันนะครับ ครับ
ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่า นะครับบาทแข็งค่าเอ้ยมันคืออะไร อืม เออ
หมายความว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชมทางบ้านเนี่ยมีธุรกิจ แล้วเราจะขายสินค้าให้กับผู้ซื้อที่อยู่ต่างแดน นะครับ ครับ อืม
ปกติเราก็จะบอกว่าเออราคาเนี่ยของเราชิ้นหนึ่งเท่าไหร่ แต่ว่าเราโค้ดราคากันเนี่ยเป็นสกุลอาจจะยูโรหรือเป็นดอลลาร์ ครับ ครับ
ตอนนี้เนี่ยพอบาทแข็งค่าขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันเสมือนทำให้สินค้าบ้านเราเนี่ยมันแพงขึ้น ดูว่า
ในแง่ของผู้ส่งออกขายขายยากขึ้น นะครับ ขายยากขึ้น
อันที่สองเนี่ยเวลาผู้ส่งออกเนี่ยนะครับขายไปแล้วรอเม็ดเงิน
พอมีการจ่ายเงินมาเนี่ยถ้าไม่ซื้อประกันความเสี่ยงนะ แลกกลับมาเป็นบาทได้ลดลง ครับ

ใช่นะครับฉะนั้นเนี่ยกลุ่มส่งออกตอนนี้ก็ต้องทำ ความเสี่ยง ระมัดระวังหน่อย เอ๊ะอะไรใน
ในแง่การลงทุนเขาบอกว่าถ้าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลง
ราคาทองคำมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นไหมพี่นิด

นี่ช่วงนี้ปุ๊บปุ๊บไปไปมามานี่ก็รู้สึกว่า สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมา
คือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ครับ

ราคาปัจจุบันเนี่ยเรา เห็น อืม

ดอกเบี้ยก็ยังไม่ขึ้น นะครับ ใช่

เงินบาทน้อยลง นั่นแสดงว่าค่าทองคำเนี่ย

ฉะนั้นเนี่ยเราซื้อทองคำได้มากขึ้น

เวลาที่คุณเสริมศักดิ์คุณปิ๊กบอกว่า
ดอลลาร์อ่อนแล้วทองคำสวิงกลับเนี่ย
คนไทยจะได้สองเด้งเลย ใช่ ได้สองเด้งเลย
ได้จากราคาทองที่เพิ่มขึ้น
ใช่นะครับเพราะว่าบาทเนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าเราตอนนี้เป็นช่วงของบาทแข็ง อืม
ก็เสมือนเราซื้อทองคำได้ถูก ลง แต่ไอ้เงินที่แข็งค่าของบ้านเราเนี่ย ได้ ถูกลง
ครับมันจะไม่สามารถแข็งค่าไปได้ตลอด ระยะเวลา นานหรอก มันเป็นกลไกทางด้านเศรษฐกิจ อื ม ครับ
ครับ นะครับก็แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ออกมาหมดแล้วในสายตาพี่นิดมองแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ครับเรื่องใกล้ตัวเนี่ยตอนนี้ก็คืองบการเงินของกลุ่มสถาบันการเงิน ครับ

นะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขกำไรออกมาเนี่ยต่ำกว่าที่หลายๆท่านคาดการไว้
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราเห็น
ถ้าเราดูในแง่ของการเติบโตของกำไรของกลุ่มสถาบันการเงิน
ก็ต้องบอกว่าเราอยากเห็นการปล่อยสินเชื่อที่ขยายตัวเยอะ

แต่ว่าสินเชื่อเนี่ยก็ไม่ได้ขยายตัวได้เยอะมาก
ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มธนาคารขนาดกลางลงมาหน่อยใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเป็นธนาคารใหญ่ๆที่มีสินเชื่อ ในเชิงของธุรกิจ อุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยสินเชื่อธุรกิจ ครับ

นะครับในขณะเดียวกันคุณภาพของหนี้โอ้อันนี้นี่เป็นเรื่องที่ต้องจับตานะ
ใช่เพราะว่าเทียบปีต่อปีเนี่ยในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยโอ้มันโตขึ้นมา
แล้วเรามองยังไงครับในช่วงที่เหลือของปีนี้กลุ่มธนาคารจะเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากมุมมองของผู้บริหารของกลุ่มสถาบันการเงินนะ
เขาก็มองว่าคุณภาพของลูกหนี้ ที่มันแย่อยู่เงี้ยมันควรจะทรงๆตัว อืม
นะครับการตั้งสำรองเนี่ยเราตั้งไปแล้ว
ฉะนั้นครึ่งหลังเนี่ยการตั้งสำรองในส่วนตรงนี้น่าจะ
เพราะการตั้งสำรองนั่นคือหมายถึงค่าใช้จ่าย
ถูกต้องนะครับยิ่งแบงก์ตั้งสำรองมากเท่าไหร่เนี่ย กำไรของแบงก์ก็จะถูกทอนมากเท่านั้น นะครับครับ ได้ นะครับ
วันนี้ก็พอเห็นภาพนะครับทั้งในเรื่องของค่าเงินบาทนะครับแล้วก็ผลประกอบการของกลุ่มธนาคารนะครับแห่งประเทศไทย
ก็กลับไปที่สตูดิโอครับผม